สนามนะครับอย่างที่ทั้งสองท่านได้บอกในช่วงข่าวเย็นไปแล้วนะครับต่อเนื่องจากของเราก็คงจะไปย้อนดู
เหตุการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของนักกีฬาฟุตบอลที่อาจจะมีข่าวที่อาจจะไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวบ้าง
ความสัมพันธ์ ฉันชู้สาวของหนุ่มสาวปกตินะครับ
บางเรื่องก็เคลียร์กันได้ จริงมันคือเรื่องส่วนตัวนี่แหละแต่ว่าด้วยความที่เป็นนักกีฬาเป็นคนของสังคม
ก็เลยอาจจะเป็นเรื่องราวนิดนึง แต่ว่าเราก็จะพูดตามกระแสนะครับ
เราไม่ได้เกาะอะไรที่เจาะลึกมากต้องให้เกียรตินะครับ
เจ้าของแรงข่าวอย่างคนล่าสุดเนี่ยก็คืออธิสักไกรสอนเจ้าตัวก็ออกมายอมรับนะครับ
คือเหตุการณ์ก็ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงแล้วกันนะครับ
หลังจากที่มันก็มีการพาดพิงว่าเป็นอดีตนักฟุตบอลดีกรีทีมชาติ
เป็นนักฟุตบอลดีกีทีมชาติซึ่งมันก็ต้องมองถึงชุดปัจจุบัน
แล้วก็สร้างชื่อให้กับต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นทีมใหญ่
คราวนี้ก็ต้องมาดูว่าเป็นใคร
สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นอดีศักดรายสอน

พูดถึงเรื่องของอธิสักไกรสอนนะครับ

ก็คบหากับน้องโมนะครับแฟนสาวในภาพเนี่ย
รักกันมานานเพราะว่าน้องโมตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ที่บุรีรำ
ก็ทำธุรกิจกับครอบครัวเรื่องของการจำหน่ายกุญเชียงที่จังหวัดนั่นแหละ
ก็หลังจากนั้นนะคะ อดีศักดิ์ก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
อยู่กับบีซีเทโรตอนฤดูการ สองพันสิบสี่ แล้วก็มาอยู่กับเมืองทองต่อตอนฤดูกาล สองพันสิบ
แต่ว่าช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมาความสัมพันธ์กับแฟนก็ยังดีอยู่นะ
ไม่เคยมีข่าวเลิกรากันไม่เคยมีข่าวเสียหายของทั้งคู่
มีงานวิวาเงียบด้วยนะคะ
ครับและจากนั้น ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมในปีเดียวกันนะครับปีที่แล้วเนี่ย
ก็มีข่าวออกมาอย่างที่เราเห็นกัน
ซึ่งก็เป็นข่าวของทางสโมสรเมืองทองยูเนเต็ดต้นสังกัดนี่แหละว่า
ทางอดีศักดิ์เนี่ยก็ได้ลูกสาวนะครับ

ถูกต้องครับแล้วเจ้ากอล์ฟก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
บอกว่ายินดีแล้วก็มีความสุขมากที่เป็นพ่อคน
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของอธิสักไกรสอนก็
ยังเป็นไปด้วยดีกับน้องโมแล้วก็น่าจะมีชีวิตที่มีความสุขมาก

แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรน้ำหนักอาจจะน้อย
แต่ว่าก็ปกติส่องไฟแค่วันเดียว

ชื่อน้องลูน่าครับชื่อเล่นแต่ว่าชื่อจริงตอนนี้กำลังคิดอยู่ครับต้องขอเวลานิดนึงเพราะว่าต้องทางบ้านเขาก็พยายามดูให้อยู่ครับเอาชื่อที่มันเหมาะชื่อที่ไม่มีกาลกินีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งณตอนนี้นะคะเจ้าก๊อฟเขาก็เจ็บอยู่พัก
เดือนด้วยกันนะคะก็เจ็บตอน
ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ที่เห็นในรูปนี้นะคะ
กุมภาพันธ์พอตอนบาดเจ็บ
จากอาการบาดเจ็บแต่ก็สีหน้าก็ยังแจ่มใสนะคะ
ก็บอกว่าจะพักฟื้นร่างกายเพื่อที่จะกลับสนามให้เร็วที่สุด

เดือนเจ้ากอล์ฟก็มั่นใจว่าจะกลับมาได้เร็วกว่านั้น
จนล่าสุดนี่แหละครับ ยี่สิบหก มีนาคม
น้องโมก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว
พร้อมกับภาพลูกสาวกำลังร้องไห้
ก็ระบุชื่อน้องลูน่าในข้อความนะครับ
แต่ไม่ระบุว่าใครเป็นพ่อของเด็ก
ในโพสต์ก็ระบุนะครับว่าอยากให้พ่อเด็กมาเซ็นรับรองบุตร
แล้วก็ไม่สามารถติดต่อกับนักฟุตบอล
ที่เธอกล่าวอ้างถึงได้เลยในทุกช่องทางสื่อ
ก็เลยมีประเด็นแล้วรู้ชื่อน้องลูน่าแล้วก็ไป
เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวร่วมกันมานะคะ
ก็คือเป็นลูกของอดีศักดรายสอนนี่แหละ
ซึ่งวันถัดมาก็คือเมื่อวานนี้
ก็เปิดเผยค่ะว่าอดีศักดิ์ก็ยอมรับแล้วนะ
ว่าตัวเองเป็นคนในโพสต์จริงตอนนี้ก็กำลังแก้ไขปัญหาส่วนตัวอยู่
ก็จะไม่ให้กระทบถึงต้นสังกัดของตัวเองแล้วก็ฟอร์มการเล่นด้วย
ซึ่งแหล่งข่าวใกล้ชิดนะคะเขาก็บอกว่า
กอล์ฟเนี่ยไม่ได้คิดที่จะทิ้งน้องลูน่าหรือว่าลูกสาวนะ
แต่ว่าความสัมพันธ์กับแฟนสาวหรือว่าน้องโมเนี่ยอาจจะไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับซึ่งเราก็คงจะไม่ก้าวล่วง
แต่ว่าน้องเองก็คงจะต้องให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อในช่องทางที่สโมสรจำกัดไว้
เพราะว่าตามข่าวเนี่ยสโมสรบอกแล้วว่า
เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่เจ็บเนี่ยอธิสักก็จะต้องเป็นตัวหลักของสโมสรอยู่แล้วนะครับ
ฟังแบบนี้ก็คือต้องให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแหละ

เพราะเรื่องของความสัมพันธ์มันไม่เข้าใครออกใคร

มันก็พูดยากเอาเป็นว่าให้กำลังใจทั้งคู่

ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปกันต่อไม่ได้
ก็อย่างน้อยก็ให้ลูกนะครับ

แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของพ่อกับแม่
ถึงแม้ว่าในลักษณะของคนที่รักกันอาจจะเป็นไปไม่ได้
ก๊อฟบอกแล้วแต่ก็เชื่อว่าน่าจะเคลียร์ปัญหากันได้นะครับ